วันนี้มันมีเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้นแถวห้างอยู่แห่งสองแห่ง
ค่ะนะฮะผมก็เห็นเขาถึงขั้นโอ้โหเรียกว่าแทบจะต่อยกันอะ
นะ ดูแล้วดูไปดูมาเกิดอะไรขึ้นเอ้าไปแย่งกันเข้าคิวซื้อรองเท้า
ค่ะมันเคยมีมาแล้วก่อนหน้านี้รุ่นฮิตฮิตอะก็ตีกันต่อคิวกันแบบ
นะใช่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะจริงคือแต่ผู้ที่เขาเป็นสาวกของ
แบรนด์สินค้าต่างๆที่มีน้อยๆแล้ววางขายวันแรกเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย
คนที่เขาซื้อจริงจริงเขาก็ไม่ได้ไปต่อคิวหรอกค่ะส่วนมากก็เป็นแบบพวกที่จะไปกว้านซื้อก็มี
อ่า คนที่อยากได้จริงจริงก็มีนั่นแหละ นี่ฮะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้เหมือนกับ
ชาวต่างชาติบ้านใกล้เรือนเคียงเขาก็มาซื้อบ้านเราก็เลยคนมันยิ่งเยอะไง
ต่างชาติก็มาด้วยคนในบ้านเราด้วยอะไรด้วยต่อคิวเขานอนรอกันข้ามวันนะใช่อืม
คือบ้านเราไปซื้อที่ต่างต่างประเทศก็มีเวลาที่แบบเรารู้ว่าบ้านเราเนี่ย
ของยังไม่มาหรือว่ามาก็น้อยแน่เนี่ยนะเนี่ยนี่คือซื้อรองเท้ารุ่นหนึ่งครับ
ชื่อดังของสหรัฐอ่าคานเยเวสเขาออกแบบให้ค่ะโอ้โหคนบอกแม่
มัน มันจ๊าบเหลือเกินรุ่นเราต้องจ๊าบใช่ไหม คุณภาคภูมิ พูดว่าจ๊าบนี่รู้เลย
อายุเท่าไหร่เนี่ย เอาเป็นว่ามันไม่ใช่แค่ สวยแล้วก็โดนใจ
มันได้ทั้งเรื่องของเทคโนโลยี เบาเล่นกีฬาได้อะไรแบบเนี้ย มันดีนะ
ใช่ไหม ทีนี้ล่าสุดวันนี้เนี่ยรุ่นเนี้ย Adidas Yeezy Boost ค่ะ
สามห้าศูนย์ วี สอง จะเข้าไทยและวางขายวันแรก
เช้าวันนี้เจ็ดแห่งตามห้างเนี่ยเจ็ดแห่งเจ็ดร้านค้า
เขาเปิดให้มารับบัตรคิวแปดโมงเช้า ค่ะแล้วก็รอเวลาห้างเปิด
ถึงจะเข้าไปได้ แต่คนมาโอ้โห นอนรอกันเลยอะ ใช่
เพราะว่าเขาก็จะแบ่งแบบว่าแต่ละโซนที่อเมริกาที่ยุโรป
ที่เอเชียสีจะไม่เหมือนกัน ใช่ถ้าคุณอยากได้สีที่มีอยู่ในเอเชีย อ๋อเหรอ
ก็ต้องมาต่อคิวไงนึกออกมามันจะมีแค่ที่เอเชียอย่างเงี้ย
อยากได้อีกสีหนึ่งนู่นคุณภาคภูมิก็ต้องบินไปอเมริกาไปต่อคิว
โอ้โห แล้วทำน้อยด้วย
ใช่อย่างเมืองไทยเข้ามาไม่กี่ร้อยคู่มั้งในห้างเจ็ดร้านของห้างเจ็ดแห่งเนี่ย

ก็กระจายไปแห่งละร้อยสองร้อยคู่อะไรก็ว่ากันไปทำไมไม่ทำสักล้านคู่

เหรอเป็น การตลาด การตลาดการตลาด
เดี๋ยวไปดูนะครับเหตุการณ์ที่มีอยู่สองแห่งนะครับ
ดูสักแห่งสองแห่งนี่แหละที่เขามีถึงขั้นที่ว่า
คนที่แย่งคิวกันต่อแถวซื้อเนี่ยถึงขั้นแบบไม่พอใจกันถูกแซงคิวก็มี
กระทบกระทั่งกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะเพราะว่ามีร้านหนึ่งที่เขาได้รองเท้ามานะครับ
ก็ต้องให้รอปภเนี่ยมาช่วยกันแยกผู้ชายสองคน
คาดว่าคงไม่พอใจกันเรื่องการแซงคิว อ๋อ
อันนี้ไม่ใช่แซงคิวเพื่อที่จะเข้าไปซื้อแล้วนะ
อันนี้คือรอต่อคิวเพื่อรับบัตรคิวค่ะอ่ามีอีกที่หนึ่งก็มีเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
เมื่อช่วงเช้านะฮะที่เขาเปิดรับบัตรคิวแปดโมงเช้าเนี่ย
เป็นห้างแถวบางนาห้างดังแถวบางนานะครับ อ่า ทีนี้ผู้ที่ นี่ค่ะ
เขามาต่อคิวเนี่ยเขาบอกว่าบางคนเนี่ยมาตั้งแต่ตีสามนะ
บางคนก็มานอนรอตั้งแต่เมื่อคืนเพื่อรอแปดโมงเช้านะครับอ่า
รองเท้ารุ่นนี้ ร้านหนึ่งเนี่ยก็จะมีสัก สองสามร้อยคนที่ไปรอเพื่อซื้อนะครับ
โดยกลุ่มแรกนะครับ จะเป็นกลุ่มคนที่มานอนค้างคืน
บางคนมาหนึ่งถึงสองวันก็มานอนรอแล้วก็มีใช่คือไม่ไปไหนเลยค่ะ
จะเอาคิวแรกได้แน่เพราะว่าร้านหนึ่งเขามีแค่ร้อยกว่าคู่
อีกกลุ่มหนึ่งที่มารอก็จะเป็นชาวจีนเข้ามาอืมอ่า
เพราะว่าเขาก็อยากจะมาได้ของที่บ้านเขาอาจจะมีน้อย
ไม่ทันหรือว่ายังไปไม่ถึงนะฮะอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนทั่วไปนะฮะ
ที่เพิ่งทราบข่าวแล้วก็หรือว่ารู้นานอยู่แล้ว
เราก็มาต่อคิวเองอันนี้คือมาตั้งใจซื้อเป็นของตัวเอง
ก็มีนะครับอ่า บางคนก็มาซื้อเพื่อจะไปขายต่อก็มีนะครับ
ปรากฏว่าแย่งกันเยอะนะฮะเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ
แสงแสง
ที่มาวันนี้แซงครับ มาได้ข่าวมาแล้วมาตอนเช้าอะ ใครที่มาวันนี้แซงครับมาสามวันครับ
อ่า สองห้างเช้าวันนี้ มีผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์คนหนึ่งบอกว่า
เมื่อคืนตอนตีสามนะค่ะนี่แสดงว่าเขาก็มาร้องแต่ตีสาม
ไม่รู้มาตั้งแต่กี่โมงอะแต่ว่าตอนตีสามอะ
มีคนไทยกับคนจีนทะเลาะกันเรื่องแย่งคิวถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันด้วย
มีชาวจีนเนี่ยบาดเจ็บไปสองคนเนี่ยฮะ
อ่าก็รองเท้ารุ่นนี้นะครับอ่าถ้าเฉพาะห้างตรงจุดเนี้ย
ที่ว่าตีกันตอนตีสามเนี่ยมีมาหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคู่
อ่าแต่ว่าแต่ละคู่โดยรวมแล้วเนี่ยในทุกทุกห้างที่เมืองไทยมีนะครับ
ห้างอยู่เจ็ดแห่งเจ็ดร้านค้าเนี่ยขายอยู่ที่คู่ละ แปดพันหกร้อยเก้าสิบ บาท
ก็เลยต้องไปต่อคิวกันนะคะเพราะว่าจะได้ซื้อในราคาตามป้าย
ถ้าเกิดคุณซื้อไม่ทันเนี่ยเขาจะเอามาขายต่อโอ้โห
แล้วราคามันพุ่งเป็นหลักหมื่นค่ะ คือผมก็อยากได้แต่ผมไม่ได้ไปต่อคิวอะ
ยังไงก็แบบขี้เกียจไปต่อ รอที่เขามาประกาศขายดีกว่า
รอขายออนไลน์ก็ได้ก็สามหมื่นสี่หมื่นเอาไหมล่ะ
หรือฝากเขาไปขายใช่ไหม ตกราคาพุ่งไปสามหมื่นแล้วเหรอโอ้โห

อะไรก็ได้แล้วเราก็ขายสักปล่อยสักทีละข้าง
คนจะได้ต้องการใช่ไหมทีละข้าง
ตอนนี้กลางปีนี้เรารีบไปคิดกันก่อนแล้วเราปล่อยข้างหนึ่งก่อน
ข้างซ้ายก็แล้วเดี๋ยวปลายปีเราปล่อยข้างขวาขวาใช่

แล้วใครออกแบบแล้วราคาเท่าไหร่
คิวด่าน่าจะมีเยอะ ครับ นั่นน่ะสิ